ราวของเด็กหญิงคนหนึ่งน้องอายุสิบสองขวบสมมุติว่าชื่อน้องมะนาวกันแล้วกันนะ ค่ะ
คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยแยกทางกัน เดิมเคยอยู่กับคุณพ่อ แล้วตอนหลังเนี่ยคุณแม่มารับไป
แม่ก็มีสามีใหม่เป็นพ่อเลี้ยงอยู่บ้านตาบ้านยายที่ชนบุรีนะ
ส่วนบ้านคุณพ่อเนี่ยอยู่ที่หนองบัวลำพู คืออยู่กับแม่พ่อเลี้ยงแล้วก็ตายายก็น่าจะโอเคนะ ค่ะ
ไปมาเนี่ยน้องบอกว่าถูกทำร้ายถูกทุบตีทั้งสี่คนเลย ทั้งแม่ทั้งพ่อเลี้ยงแล้วก็ตาและยาย
แล้วล่าสุดเนี่ยถึงขั้นตากับยายเนี่ยขับรถ มาส่งที่บ้าน ที่หนองบัวลำพูที่เป็นบ้านของพ่อ
แต่หาบ้านไม่เจอปล่อยทิ้งไว้กลางทางเลย

เอ้าบ้านนี้เหรอ เลขที่นี้
อยู่ตรงนี้ตรงนี้เขาก็เลยพาเด็กมาส่งที่บ้าน

เด็กหญิงวัยสิบสองขวบนะครับถูกทิ้งอยู่ริมถนนนะครับ
ที่ตำบลด่านช้างอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู
ท่ามกลางรอยฟกช้ำที่คอขาแขนใบหูแล้วก็นิ้ว
เหมือนกับถูกทำร้ายถูกทรมานมาแล้วอาการนี้อยู่ในอาการหวาดภาวะเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะฮะ
ได้คุยกับคุณป้าของน้องมะนาวที่หนองบัวลำพูนะฮะ

พ่อของน้องมะนาวเนี่ยนะแต่งงานกับ นิ่ม
นิ่มนี่เป็น อดีตน้องสะพ้ายนะฮะ มีลูกด้วยกันหนึ่งคนก็คือน้องมะนาวนะครับ
พ่อของน้องมะนาวก็คือน้องชายของป้าเนี่ยแหละ
จากนั้นเขาก็แยกทางกันตอนที่มะนาวอายุสี่ขวบ
ซึ่งตอนนั้นน้องมะนาวเนี่ยยังอยู่ที่ฝั่งพ่อโดยมีย่าเนี่ยคอยดูแลเลี้ยงดูนะครับ
จนมาถึงน้องมะนาวอายุแปดขวบ
นิ่มแม่ของน้องมะนาวซึ่งตอนนั้นไปมีสามีใหม่แล้ว
มารับลูกสาวไปเลี้ยงดูบอกจะพาไปอยู่ด้วยที่ชนบุรี
ส่วนตัวพ่อของน้องมะนาวก็ไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
ตั้งแต่นั้นป้าบอกทางบ้านที่หนองบุรมภูก็ไม่เคยเห็นหน้าหลานสาวอีกเลย
ไปตั้งแต่แปดขวบไปอยู่ฝั่งทางแม่แล้วก็บ้านตาบ้านยายที่ชนบุรี
อยู่ดีดีตีสี่เมื่อวานนี้ มีชาวบ้านได้ยินเสียงผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
เถียงกันอยู่ในรถเก๋งสีขาวที่มาจอดอยู่แถวหมู่บ้าน
จับใจความได้ว่าจำไม่ได้เหรอบ้านป้าเขาอยู่ตรงไหนทำไมจำไม่ได้
มันโง่ยังจำไม่ได้หรือไงนี่ฮะเขาเถียงกันสองคนนะผู้ชายผู้หญิง
จากนั้นรถเก๋งคันนี้ก็ขับออกไป แต่มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งถูกถูกทิ้งให้ยืนอยู่ท่ามกลางแบบคือตีสี่อะหนาว ค่ะ
แบบอากาศนี่หนาวสั่นเลยพร้อมกับกอดสูติบัติเอาไว้แน่นอก แล้วก็มีถุงกระสอบปุ๋ยที่ใส่เสื้อผ้าเนี่ย
ทิ้งกองอยู่ที่พื้นด้วยผู้ใหญ่บ้านเข้ามาเห็นฮะ
เขาก็ดูสูติบัติของเด็กอ่าแล้วเขาก็พบว่าอันนี้ฮะ
นี่ผู้ใหญ่บ้านนะฮะเสื้อสีแดงนี่ฮะก็ดูดูขนาดผู้ใหญ่บ้านใส่เสื้อเห็นนะ
มันหนาวขนาดไหนหนองบัวลำพูตีสี่อะ นี่ผู้ใหญ่บ้านยังใส่เสื้อกันหนาวอย่างนี้เลย ค่ะ
แล้วเด็กเนี่ยฮะถูกปล่อยทิ้งเอาไว้อะ ใช่นี่ต้องเอาผ้ามาห่มให้อะ น้องมาในสภาพเสื้อยืดเลยใช่ไหม โอ้
ผู้ใหญ่บ้านดูสูติบัติอ๋ออยู่บ้านหลังนี้ก็เลยพามาส่งที่บ้านก็เจอป้านะฮะ
เพราะว่าคุณพ่อทำงานอยู่กรุงเทพ ป้าเห็นหลานสาวป้าบอกโอ้ตกใจ
แล้วอยู่ดีมายังไงลูกเอ้ยนะ ถามไปถามมาบอกตากับยายขับรถมาส่งแต่หาบ้านไม่เจอจำบ้านไม่ได้
ก็เลยทิ้งเอาไว้ที่ริมถนนแล้วก็ให้เงินเอาไว้สองร้อยบาท
ซึ่งน้องมะนาวบอกตอนนั้นหนูก็ไม่รู้หรอกว่าหนูอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
มันตีสี่มันมืดไปหมดอะทุกอย่างอะ
แล้วปสองเขาก็มารับ

แม่รักมันนะไม่อยากให้มันไป

จะเอายังไงดีแม่เขามาเอา
ก็ต้องยอมไปอันนี้คือพูดพูดตามตรงนะคะ

พอหลังเขาอยากเอามาส่ง
เพราะว่าเขาบอกว่าไปรักเล็กขโมยที่โรงเรียน
ก็ตกใจเพราะว่าไม่ได้ติดต่อกันเลยค่ะ ใช่ ใช่ไม่บอกเลย ไม่รู้เลยด้วยซ้ำ เขาไม่ได้บอกเขาจะมาส่ง คุณป้าของน้องมะนาวก็ ให้คุณแซคนัทวินเนี่ยไปดูถุงกระสอบที่เป็นเสื้อผ้าของเด็กนะฮะที่ตาย
กับยายเอาใส่ถุงกระสอบมาแล้วก็ทิ้งไว้ให้ ตรงริมถนนที่ปล่อยหลานยืนอยู่ฮะ ชุดนักเรียนก็มีนะ นี่เสื้อนักเรียนนะฮะเสื้อผ้าต่าง

ที่น้องมะนาวบอกนี่เป็นหมอนที่แบบ

หมอนใบเก่าเนี่ยฮะที่เด็กบอก
เขารักเขานอนของเขาทุกวันเขาติดตัว

เด็กหญิงวัยสิบสองขวบคนนี้นะครับ
บอกว่านอนหมอนใบนี้มาตลอดนะ
หลังจากไปอยู่กับแม่ที่ชนบุรี

เธอบอกว่าเธอถูกยายกับพ่อเลี้ยงเนี่ย

ลงโทษด้วยการให้นอนอยู่นอกบ้าน

ชอบดึงชอบหยิกที่หู

นี่ยังมีรอยเลือดซึมอยู่เลย

ยายชอบบอกว่าที่ตีเนี่ย
เพราะว่ามะนาวไม่เชื่อฟัง

ส่วนพ่อเลี้ยงชอบเอาไม้หน้าสาม

ทั้งที่น้องมะนาวยืนยันว่าเธอเนี่ย

ยายกับพ่อเลี้ยงไม่พอใจตลอด

เมื่อคืนนี้นะฮะก่อนที่จะ

มะนาวบอกยายบอกว่าจะพาไปส่งบ้านป้า

ซึ่งหลังจากเกิดเหตุ
เขาขับรถพามาแล้วมาส่งทิ้งไว้
มะนาวบอกหนูก็ไม่รู้เหมือนกันมันเกิดอะไรขึ้น

มันไม่รู้เรื่องเลยว่าเขาพามาที่ไหนอะไรยังไง
แต่เชื่อไหมครับท่านผู้ชมครับ

น้องยังรักยายอยู่ แต่ไม่ขอกลับไปอยู่ด้วยแล้ว

คือยายตาก็อยู่บ้านด้วยแม่ก็อยู่ด้วย
เขาจะปล่อยให้ยายกับพ่อเลี้ยงทำกับเด็กขนาดนี้

คุณแซคนัทวินไปตรวจสอบจุดที่น้องมะนาว
ถูกเอามาปล่อยทิ้งเอาไว้นะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
ช่วงตีสามห้าสิบสองนาที

มันจะเข้าสู่วันที่ยี่สิบสองมกราคมแล้วนะฮะ
ก็คือเช้ามืดเมื่อวานนี้นะครับ
เห็นรถเก๋งสีขาวขับมาไหมครับ

ก็คือตากับยายของน้องมะนาว

ถังขยะใต้ต้นมะม่วงนะฮะแล้วจะเห็นตาของเด็กเนี่ยลงมาเปิดท้ายรถนู่น
เห็นไหมฮะอยู่ท้ายรถนู่น เอาข้าวเอาของที่อยู่ในกระสอบอะที่เป็น
ถุงเสื้อผ้าของเด็กเนี่ย เอาไปโยนวางทิ้งเอาไว้ ที่แถวถัง

เสร็จแล้วก็มาพาเด็กลงจากรถ
นี่นะฮะ พอให้เด็กลงจากรถแล้วนี่เกือบตีสี่นะ แล้วยังหนาว
เลยนะช่วงนี้ค่ะโอ้โหน้องบัวลำพูด้วยนะฮะแถวนั้นคือพอพอเด็กลง
เสียงนะครับคือต่างจังหวัดอะมันมันเงียบอะตีสี่อะ บอกได้ยินเสียงบอก
มึงก็ไปบอกป้าไปตามหาป้ามึงเองว่าบ้านป้ามึงอยู่ตรงไหน นี่ ขนของกันอยู่
เขาบอกเขาได้ยินเสียงแบบนี้ชาวบ้านบอก หลังจากนั้นรถคันนี้ก็ขับออกไป
แล้วน้องมะนาวก็ นี่ฮะ น้องเคว้งเลยทีนี้ฮะ
เห็นบ้านคนอยู่แถวนั้นน้องก็เลยเดินไปนะครับ
ชาวบ้านเห็นเด็กก็สงสารไม่รู้เป็นใครมาจากไหนเอาผ้าห่มสีชมพูมาคลุมให้
แล้วก็แจ้งผู้ใหญ่บ้าน เห็นไหมที่เราวงเอาไว้น้องก็เดินนั่นนะฮะ
ไปขอความช่วยเหลือจากบ้านแถวนั้น เขาก็เอาผ้าห่มมาห่มให้นะ
ไม่ใช่ว่าผ้าห่มติดตัวมานะ โอ้โหดูสิฮะ
ผู้ใหญ่บ้านกับฝ่ายปกครองก็มาก็มาสอบถามเด็กนะครับแล้วก็เห็นสูติบัติของเด็ก
ทางฝั่งนั้นเขาให้ติดตัวมาด้วยนะครับก็ทำให้รู้ว่าเป็นหลานของย่านะฮะ
ที่อยู่ที่หมู่บ้านอีกหมู่บ้านนึง เขาหาบ้านไม่เจอไงที่เขาเถียงกันในรถว่าจำบ้านกันไม่ได้หรือไงเนี่ยฮะ
มาส่งผิดหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านก็เลยพาน้องมะนาวไปส่งที่บ้าน ของคุณย่า
ซึ่งตอนนี้มีป้าอยู่ส่วนพ่อไปทำงานที่กรุงเทพ
ท่านผู้ชมฮะมาถึงตรงนี้เนี่ย เชื่อ ว่าหลายท่านต้องมีคำถามอยู่ในใจ ให้น้อง ลง
จริงเหรอใช่เหรอเรื่องราวมันยังไงกันแน่
คุณแซคนัทวินได้เบอร์โทรศัพท์ของแม่ของน้องมะนาวมา
โทรไปหาแม่ของน้องมะนาวนะฮะ
แม่ของเด็กยอมรับว่าสามีใหม่ ตีลูกสาวจริง
แต่มันไม่ได้ตีเยอะเหมือนกับที่เขาให้ข่าวหรอกนะแซ็ค

แล้วเรื่องที่ยายตีกับบีบคอหลาน ขอให้ฟังทางฝั่งแม่บ้าง

คืออย่างนี้เวลาที่แม่ออกไปทำงานเนี่ย

หลานสาวเขาก็อยู่กับยายสองคน
แล้วลูกสาวชอบไปขโมยของ
พอถูกจับได้ทีแม่ก็ไม่มีเงินไปใช้เขา
มันหนักใจเหลือเกินกับพฤติกรรมของลูกสาว
ก็คุยกันแล้วนะยายกับตาก็เลยตัดสินใจขับรถ
พาหลานสาวมาส่งทางฝั่งบ้านย่า
นี่แม่ยังให้เงินค่าน้ำมันมาด้วยนะเนี่ย

แม่ของเด็กบอกว่าแม่เนี่ยผิดเองนะแม่

เรื่องมันจะไม่เกิดเลยเพราะจะจำได้
ว่าบ้านของอดีตสามีเนี่ยอยู่หลังไหน
แต่ยายเขาบอกว่าเขาส่งถึงบ้านแล้วนะ

ยายเขาบอกว่าเขาส่งหลานถึงบ้านแล้วนะ
เพิ่งรู้นะเนี่ยมาปล่อยทิ้งกลางทางแบบนี้

เรื่องโดนคุณยายนี่โดนจริงค่ะ
ก็คือเขาไปขโมยของแล้วแม่ก็เลยให้ดอกโรงเรียนไว้
แล้วก็แม่บอกว่าให้ให้อยู่บ้านอยู่กับยาย แล้วเขาก็ไปเรื่อยๆค่ะ ไปอยู่ห้องแถวก็ไปคุย
แต่ว่าเรื่องเรื่องพ่อเลี้ยงเนี่ยทำร้ายเนี่ย เห็นตีอยู่สองครั้ง
แต่ก็ไม่ได้ถึงกับเป็นรอยฟกช้ำดำเขียวก็คือเขาถามว่าได้ทำจริงหรือเปล่า
อันนี้ได้ทำไหมเขาก็บอกว่าไม่ได้ทำแล้วก็ไม่ตอบไม่อะไร
ก็ยืนเฉยมันก็ต้องมีอารมณ์โมโหบ้าง
นี่ที่แม่เขาบอกกับคุณแซคนัทวินนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเรานะครับทุกผู้ชมครับ แหมแต่ท่าน
คือมันจะเป็นพฤติกรรมแบบไหนอะไรยังไงก็ตามเนี่ย
มันก็ไม่ใช่ว่าโอ้โหเอาเด็กมาทิ้งกันอย่างนี้นะอืม
คืออยู่ดีจะไม่เลี้ยงก็มาทิ้งคว่างกันอย่างนี้เลยเหรอ

ท่านผู้ชมครับนี่ฮะล่าสุดทางพมจังหวัดทราบข่าวแล้วนะครับ

วันนี้ก็เลยมาเยี่ยมมาดูที่บ้านของน้องมะนาวนะฮะ

เด็กก็ยังมีอาการลักษณะ หวาดกลัว แล้วก็ดูเศร้าสร้อยนะฮะ
ยังไม่พร้อมจะพูดคุยอะไรมากกว่านี้
เจ้าหน้าที่เลยบอกเดี๋ยวรอให้น้องเนี่ยผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกปลอดภัยมากขึ้นก่อน
เดี๋ยวจะมาติดตามแล้วก็ ดูแนวทางในการช่วยเหลือเพิ่มเติมต่อไป
ส่วนเรื่องการถูกทำร้ายร่างกายนะครับภูมิกับการสพนากลางนะครับ
บอกว่าได้นัดญาติของน้องมะนาวมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วนะครับ
เนื่องจากผู้เสียหายยังเป็นเยาวชนยังไม่บรรลุนิติภาวะนะฮะ
แล้วเหตุการณ์ที่ถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยจะอยู่ทางฝั่งของจังหวัดชนบุรีนะครับ
เดี๋ยวต้องให้สหวิชาชีพมาร่วมกันพูดคุยกับเด็กด้วย
ซึ่งตำรวจบอกว่าก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนั่นแหละนะฮะ
ก็ต้องยึดข้อมูลจากที่เด็กเขาบอกมาแล้วก็มีสหวิชาชีพมาร่วมสอบถามเด็กด้วย